สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนามงคลนะครับ
ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันก่อนครับ
วันนี้ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้เรียกประชุมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในทุกชุดนะครับ
เพื่อที่จะหารือวางแผนในระยะยาว
นอกจากนี้ยังได้พูดคุยถึงการเตรียมการของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายด้วยนะครับ
วันนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียกทีมงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดมาประชุมเพื่อวางแผนเตรียมทีมชาติไทยในทุกชุดนะครับ
ซึ่งที่ประชุมเห็นตรงกันว่าให้ความสำคัญกับการคัดเลือกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเป็นหลักครับ โดยในแต่ละนัดนั้นจะให้ทีมชาติไทยเก็บตัวอย่างน้อย เจ็ด วันนะครับ
ส่วนทีมชาติไทยชุดอื่นๆ ทั้งชุด สิบหก ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบสาม ปี ฟุตบอลหญิง ฟุตซอล และฟุตบอลชายหาดจะให้นายวิทยาเลาหกุล อุปนายกฝ่ายเทคนิค ร่างแผนในระยะยาว พร้อมกับคัดสรรหัวหน้าผู้ฝึกสอนสำหรับทัวร์นาเมนต์ในปีนี้ โดยจะพยายามสร้างระบบการเล่นให้เป็นเอกลักษณ์ของทีมชาติไทยในทุกชุดครับขณะที่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยเปิดเผยว่าในเดือนมิถุนายนนะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลจะจัดฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพโดยเชิญ
ส่วนเรื่องของสัญญาในการคุมทีมชาติไทยนะครับซิโก้เปิดเผยว่าจะมีการพูดคุยถึงความเหมาะสมในสัปดาห์หน้าโดยยอมรับข้อเสนอของสมาคมในทุกประเด็นครับ
เจ็ดวัน นะครับ แล้วก็การอุ่นเครื่องนะครับท่านนายกเองก็อยากจะให้ทีมชาติไทยเนี่ยเขาเรียกว่า up level ตัวเองขึ้นมา หมายความว่าให้เจอของแข็ง หมายความว่าทุกทีมที่เราจะอุ่นเครื่องเนี่ยต่อไปนี้อยากให้เป็นทีมที่ เขาเรียกว่ามีคุณภาพ นะครับเพื่อที่จะพัฒนาของวงการ เพราะท่านไม่ได้ห่วงในเรื่องของผลการแข่งขัน ขณะเดียวกันนะครับจานี่